ชื่อของครูบาไก่ยังคงเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ล่าสุดมีประเด็นย้อนกลับไปถึงปี๕๘
ที่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยครูบาไก่มีนิมิตร
ว่าเนี่ยตรงนี้จุดบริเวณนี้มีพระเก่าแก่โบราณอายุมากกว่า

นี่ล้อมสายสินกันแล้วก็มีการเหมือนคล้ายทำพิธีอะไรอะค่ะ
พอขุดลงไปเห็นบอกสามเมตรได้มั้งคะพี่อุ๋ย

เป็นพระพุทธรูปนาคปรกอะค่ะ
ลักษณะดูเก่าแก่อุ้ย

นี่นี่วันที่เจอวันนั้นใช่ไหม

มันเคยเผยแพร่มามาก่อนแล้ว

บอกว่ามีคนเขาเห็นแล้วก็ไปตรวจสอบ

นี่ของใหม่ทำเรียนแบบให้ดูเก่า

ไปหาซื้อได้เลยตามตลาดพระเครื่องในกรุงเทพ
ท่าพระจันทร์ก็มีขายเขาว่าแบบนี้ครับ
อุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะคะ คุณสุภกลที อรุศรีค่ะ
เขาบอกเลยว่าเรื่องวัตถุโบราณที่พระสุวิชินวโรหรือครูบาไก่
ประธานที่พักสงฆ์ป่าปฐมเทวารามอำเภอบรรจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
นิมิตถึงและให้ลูกศิษย์ไปขุดหาเนี่ยที่บอกว่ามีอายุมากกว่าเจ็ดร้อยปี
ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ยเอาแค่เห็นจากรูปถ่ายนะไม่ต้องดูองค์จริงก็ได้ ครับ
เป็นพระที่สร้างขึ้นมาย้อนยุคไม่ใช่พระเก่าแก่อายุถึงร้อยปี
แล้วก็บอกด้วยว่าหาเช่าบูชาได้ตามท้องตลาดทั่วไป
ใครไปตลาดพระเครื่องที่ท่าพระจันทร์คุณก็ไปซื้อได้แล้ว
เขาบอกด้วยนะคะว่าที่ลักษณะมันดูเก่ามันดูเขียวใช่ไหมมันมีวิธีค่ะ
คือสามารถใช้สารเคมีอย่างแอมโมเนียผสมน้ำแล้วเอาไปทาที่องค์พระ
รอสักสิบถึงยี่สิบนาทีเนี่ยพระพุทธรูปก็จะมีผิวเป็นสีเขียวแล้ว
จากเชื้อโรคนะคะและถ้าเป็นพระเก่าจริงเนี่ยอายุหลายร้อยปีจริง
สีเขียวเนี่ยมันจะออกมาจากเนื้อองค์พระเลยเป็นสีเขียวที่สม่ำเสมอ
คนในวงการพระเขาเรียกกันว่าสนิมเขียว
นี่เขาบอกเขาศึกษาเรื่องนี้มานานสามสิบเก้าปีเพราะฉะนั้นเขาดูไม่พลาด
น้องเขาส่งรูปมาให้ดูว่าอันนี้เป็นพระเก่าไหมถึงยุคไหม
เท่าที่ดูมันก็มันก็จะเป็นพระที่ย้อนยุคสร้างย้อนยุค
ไม่ใช่เป็นพระเก่าที่ห้าร้อยปีเจ็ดร้อยปีแปดร้อยปีอย่างที่เขาพูดกัน
อันนี้จะเป็นพระใหม่ตามท้องตลาดทำขายมีฮะท่าพระจันทร์
แล้วก็ทางวัดราชนดาก็มี อันนี้ก็เป็นเป็นพระที่ดูง่ายอยู่
ปีก็ตอบจากความรู้ว่าตัวนี้ไม่ใช่ของจริงแน่นอน
อย่างที่บอกว่าประเด็นนี้ถูกจุดขึ้นมาจากคุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรนะคะ
วันนี้ออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กอยากให้คณะสงฆ์ธรรมยุทธ์
จังหวัดขอนแก่นเนี่ยตรวจสอบหน่อยแบบนี้ถือเข้าว่าถือว่าเข้าข่ายอวดอุตริไหม
เพราะมันมีหลักฐานยืนยันจากนักวิชาการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญระบุบอกว่า
อยากให้สื่อมวลชนช่วยตรวจสอบด้วยเอาองค์พระพุทธรูปหรือโบราณวัตถุที่ถูกอ้างถึง
แล้วเธอยังบอกด้วยบอกว่าย้อนไปเมื่อเจ็ดปีก่อน
เจ้าหน้าที่โบราณคดีและเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่นเนี่ย
ก็เคยแจ้งผลต่อชาวบ้านคณะกรรมการในอำเภอ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสพมันจาคีรีไปแล้ว
ว่าพระพุทธรูปโบราณที่ครูบาไก่กับพวกขุดขึ้นมาเนี่ย
เป็นของปลอมเป็นของเก๊เป็นของสร้างใหม่
และไม่ได้มีอายุ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ปีตามที่กล่าวอ้าง
คำถามก็คือทำไมเรื่องถึงหยุดแค่การแจ้งผลล่ะคะ
ทำไมไม่มีการตั้งคำถามหรือดำเนินคดีใดกับครูบาไก่และพักพวก
แพร่มาค่ะแพร่ต้องการคำตอบให้เวลาสามวันนะคะ
แล้วเธอก็โพสต์อีกล่าสุดนี้เลยนะบอกแหมตอนไปขุดบอกเป็นวัตถุโบราณ
พอเขาจับได้บอกว่าคุณค่ามันอยู่ที่จิตใจ

เบะปากไปถึงขอนแก่นนี่เบะยากนะคะไม่ใกล้เลยนะคะ
แต่ถ้าเป็นโพสต์เปิดประเด็นเลยเนี่ยต้องย้อนไปนู่น๑๒ชั่วโมงก่อนหน้านี้

บอกเห็นแล้วก็เพลียใจ เมื่อไหร่มันจะฉลาดกันสักทีนะ
ชาวพุทธบางกลุ่มในประเทศนี้ปลดิฉันอยากถามไปถึงคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์ขอนแก่น
ว่าแบบนี้เข้าข่ายอวดอุตริไหมคะรบกวนคณะสงฆ์ช่วยสอบอธิกรพระไก่เพิ่มเติม
ในกรณีนี้ด้วยค่ะอ้างชาญอ้างนิมิตรไม่ได้นะคะ
นี่ค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลยนะคะ
เพราะว่าปราชิกเนี่ยอาบัติหนักเนี่ยมันมีอยู่สี่ประเภทใช่ไหม

อันนี้เข้าข่ายไหมแพรรี่ไพวันเขาเลยย้อนถามว่า
อันนี้เข้าข่ายไหมเนี่ยเมื่อเจ็ดปีก่อนใช่ไหม

เดี๋ยวจะเจอพระเก่าแก่

ขุดไปสามเมตรเจอจริง
เนี่ยแล้วมีการล้อมสายสินจุดทงจุดทูปกันด้วยอ่า
ซึ่งพอเรื่องนี้ถูกเปิดประเด็นออกมานะคะ
ชาวเน็ตนะคะก็มีการเอารูปพระพุทธรูปของครูบาไก่
เปรียบเทียบกับพระพุทธรูปที่หาเช่าบูชาตามท้องตลาดพระเครื่อง

มันเหมือนกันเป๊ะเลยมีขายเยอะแยะนะคะบังเอิญจังแบบนี้ค่ะ
ครูบาไก่เองก็ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะ
เรื่องของการขุดพระหรือวัตถุโบราณที่ฝังอยู่ใต้ดิน

และระบุออกมาแล้วว่าไม่ผิดวินัยสงฆ์ค่ะ

เพราะว่าสิ่งที่กล่าวหาและประเด็นในเรื่องหูทิพย์ตาทิพย์เนี่ย

อาตมาไม่เคยพูดหรือเอ่ยออกจากปากอาตมาเองเลย
ไม่เคยบอกเลยว่ามีหูทิพย์ตาทิพย์มีชาญทิพย์ไม่เคยเลย

ไม่รู้ก็ลูกศิษย์เอาไปพูดกันเองแล้วก็บอกกันปากต่อปาก
ขยายออกไปเป็นวงกว้างและเป็นระยะเวลานาน

ไม่รู้เหมือนกันก็ครูบาไก่บอกแบบนี้ว่า
อาตมาไม่เคยพูดหรือเอ่ยออกจากปาก

อันนี้ก็อยู่ที่การพิจารณาของคณะสงฆ์หรือเปล่า

คือเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นมานานแล้ว
และตัวครูบาไก่เองก็ถูกสั่งห้ามให้กระทำในลักษณะแบบนี้อีก
ส่วนพระพุทธรูปรวมถึงวัตถุโบราณที่ชาวบ้านไปขุดมาได้
เห็นว่าตอนนี้อยู่ในความดูแลของนักการเมืองท่านหนึ่ง
โดยมีไม่ต่ำกว่าห้าร้อยชิ้นแล้วก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี